เขาไปก่อเหตุวางยาเบื่อสุนัขนะคะตายไปมากกว่าสิบตัว
ในระยะเวลาแค่สองเดือนที่ผ่านมานี่เองและบางตัวเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่เป็นสุนัขจรจัดเขามีเจ้าของแล้วเจ้าของเขาก็ยืนยัน
สุนัขเขาไม่ดุร้ายปล่อยเดินหมู่บ้านเป็นประจำเลย
ดูสิสุนัขความทรมานเขาชักอยู่ดิ้นอยู่แงก
ในหมู่บ้านเขาถ่ายภาพไว้ได้นะคะเป็นคลิปที่สะเทือนใจนะคะ
เจ้าของคลิปชื่อว่านายประภาษณ์บุญมา
เขากำลังพยายามช่วยกันกับรอปภและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
ก็คือพยายามเอาไข่ไก่เฉพาะไข่ขาวเนี่ยนะคะ
กรอกปากเจ้าตัวนี้สุนัขเมื่อสักครู่นี้ชื่อเจ้าปุ๋ย

ใช่เพราะว่าเชื่อว่าโดนวางยาเบื่อแน่นอน
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าปุ๋ยไม่รอดนะคะตายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหมู่บ้านเอื้ออาทรการเคหะบ่อโพงนะคะ
ตำบลบ่อพงอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ชาวบ้านกว่าสิบคนเขารวมตัวกันแล้วก็ไปแจ้งความ
บอกว่าสุนัขที่ช่วยกันดูแลให้อาหาร
ก็คือช่วยที่กันช่วยแล้วก็ดูแลเรื่องของอาหารของมันเนี่ย

แต่บางตัวที่ตายเป็นสุนัขที่มีเจ้าของด้วยนะคะ
ตายไปแล้วมากกว่าสิบตัว
แม้กระทั่งนกและไก่
ที่กินอาหารที่คนร้ายเอาไปวางไว้เอาไปวางยาเบื่อสุนัขเนี่ย
ก็ตายคือทั้งนกทั้งไก่แถวนั้นตายไปด้วยนะคะ

สุนัขที่กินยาเบื่อเข้าไปมีทั้งหมดเก้าตัว
ตายไปแปดตัวรอดหนึ่งตัว
ขณะที่นางอุทัยนุ่นขาว
เจ้าของสุนัขเพศผู้พันธ์ไทยผสมอายุสามปีชื่อเจ้าเหยิน
ที่กินยาเบื่อและเป็นเพียงตัวเดียวที่รอดเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติจะปล่อยเจ้าเหยิน
ออกไปเดินเล่นนอกบ้านทุกวันบริเวณสนามนั่งเล่น
ภายในหมู่บ้านจนวันที่เกิดเหตุ
มีเพื่อนบ้านมาร้องบอกว่าขอให้เอาไข่ไก่เนี่ย
ไปกรอกปากเจ้าเหยินหน่อยเพราะว่า
เพราะว่าเจ้าเหยินถูกวางยาเบื่ออยู่ก็รีบออกไป
เจ้าเหยินนี่เป็นตัวเดียวนะคะที่รอดชีวิตนะคะ

เพราะว่าเขาก็ไปเอาไอ้นั่นไข่อ่ะที่หน้าร้านคุณเอกน่ะสองใบ
ก็ทานทานเสร็จแล้ว ก็ก็ลุก จะมาบ้าน
แล้วก็ยายก็บอกว่าเอาไปโรงพยาบาลเลย
ก็ไปโรงพยาบาลก็ก็ไม่นอน
เขาติดลูกชายก็ไม่นอนพอติดแล้วพอถึงโรงพยาบาลปุ๊บ
พอเห็นเจ้าของไปถึงพอถึงโรงพยาบาลก็นอนเลย
คงประมาณห้าสิบห้าสิบ อืม ตอนนั้นเป็นยายเป็นไงยาย

โอ้ย ใจจะขาดคุณบอกตรงๆเพราะว่าไม่เคยทำใครเลย อืม
เจ้าเหยียนเป็นตัวเดียวที่รอดชีวิต นอกจากนั้น
ก็คือตายไปแปดตัวแปดตัวเฉพาะเดือนนี้นะคะ
เฉพาะเดือนนี้เดือนที่แล้วนี่มีสุนัขถูกวางยาเบื่อ
ตายไปห้าตัว รวมเดือนนี้แปดตัว ทั้งหมด สิบสาม ตัวแล้วนะคะ
ซึ่งชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เข้าใจจุดประสงค์ของคนร้าย
ที่มาวางยาเบื่อสุนัขว่าทำลงไปเพื่ออะไร
จากสุนัขที่ตายทั้งหมดเป็นสุนัขที่ไม่ดุร้าย
ไม่เคยมีการกัดใครแล้วก็วิ่งเล่นอยู่ในหมู่บ้านมานานหลายปีแล้ว
หากคนที่ทำได้คงเป็นเพราะอาจจะเกลียดสุนัขมาก
หรือเพราะจงใจอยากให้สุนัขตายทั้งหมู่บ้านโดยวางยาเบื่อ
วิธีการก็คือเอายาเบื่อผสมกับโครงไก่สับ
แล้วก็วางไว้ตามจุดต่างๆทั่วหมู่บ้าน สุนัขตัวไหนเผลอไปกินก็ตาย
แม้กระทั่งนกและไก่บางทีเผลอไปกินก็ตายเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านและเจ้าของสุนัขเข้าแจ้งความไว้ที่สพนครหลวงนะคะ
ให้ช่วยกันติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุต่อไปค่ะ